พญาไทยนะคะไปที่ภาคตะวันออก

ไม่ต่างจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร
หรือพื้นที่ภาคอีสานนะคะที่ตราดคึกคัก

ที่ชนบุรีคึกคักเช่นเดียวกันนะคะ

ไปเจอกับคุณยายอายุเจ็ดสิบสองปี
คุณยายเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ

ว่าให้คุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบสองปี

ได้เลือกตั้งก่อนคนอื่นได้ไหม
เพื่ออำนวยความสะดวกนะคะซึ่งก็ได้รับความร่วมมือ

ตามภาพเลยไปใช้สิทธิ์

แล้วไปพบกับนางราตรีวงศาโรธอายุเจ็ดสิบสองปีนะคะ

คุณป้าราตรีเดินไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะ

ก็คือเก้าอี้พลาสติกเอามาค้ำยันด้วย

และขอชาวบ้านประชาชน
ที่มาเลือกตั้งในหน่วยเดียวกันเนี่ย

ประชาชนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยนะคะ
เพราะว่าทุกคนทราบดีว่านางราตรีเนี่ย
อยากใช้สิทธิ์เลือกตั้งสอสอ

ไม่เคยขาดแม้แต่ครั้งเดียวนะคะ

ว่าราชการจังหวัดชนบุรีขอให้เจ้าหน้าที่
ทำงานด้วยความสุจริต

ก่อนออกจากบ้านตบกระเป๋าสักนิดนึง

เพราะว่าเป็นสิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ

ย้ำว่าถึงห้าโมงเย็น
คาดว่าจะสามารถรู้ผลการเลือกตั้ง

เอาแบบไม่เป็นทางการนะประมาณสามทุ่ม

ก็ต้องบอกนะครับว่าบ้านเมืองของเรา

มีกฎหมายที่ชัดเจน

ให้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างที่การดำเนินการจัดการเลือกตั้งนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะฮะ
ปัญหาอุปสรรคอะไรก็ไม่มีส่วนในเรื่องของการทุจริตของการเลือกตั้งเนี่ย
คงจะต้องรอดูกกตสรุปความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกนะคะ
หลายหน่วยหลายพื้นที่เนี่ยบรรยากาศคึกคักทำให้การจัดระเบียบเนี่ย
ต้องมีความเข้มงวดพอสมควรนะคะที่จังหวัดตราดค่ะ
หลายหน่วยเริ่มคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะคะที่หน่วยเลือกตั้งที่ยี่สิบสองและยี่สิบสาม
อยู่ในสาราหมู่บ้านราศดรสามัคคีตำบลวังกระแจอำเภอเมืองตราดเนี่ย
เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยต้องจัดระเบียบการเข้าคิวนะคะสำหรับคนที่มาใช้สิทธิ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ว่าบรรยากาศทั่วไปเรียบร้อย
แต่คึกคักเพราะคนมาเยอะนะคะเช่นเดียวกับที่โรงเรียนอนุบาลตราดค่ะ
เป็นหน่วยเลือกตั้งที่หนึ่งที่สองของเขตเทศบันเมืองตราดคึกคักเหมือนกันค่ะ
ประชาชนผู้มีสิทธิ์ทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์ต่อเนื่อง
ท่ามกลางการดูแลให้คำแนะนำในขั้นตอนต่างของเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้ง
และจุดนี้เขามีน้องๆอาสาสมัครลูกเสืออาสากกต อ่าอ๋อ
รู้จักเกี่ยวกับเรื่องประชาธิปไตยตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนี่เป็นการปลูกฝังที่ ที่ดีนะคะ ดีค่ะ
คาดว่าบ่ายวันนี้บรรยากาศที่จุดนี้จะคึกคักมากกว่านี้อีกนะคะ จากที่ตราดไปที่สระแก้วค่ะ
สะแก้วนะคะที่หอประชุมโรงเรียนอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้ว
หลังจากเปิดหีบแปดโมงเนี่ยค่ะทหารกว่าห้าร้อยนาย
จากกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่สิบสองรักษาพระองค์
ทยอย ทยอยแต่มาห้าร้อยนะทยอยเดินทางมาลงคะแนน
ทั้งนี้พบว่าการเดินทางมาลงคะแนนเลือกตั้งในครั้งนี้ไม่ได้เดินแถวมาเหมือนการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา
แต่มาเป็นกลุ่มมาด้วยกันเฉยๆนะแต่ไม่ได้กลุ่มใหญ่แต่ไม่ได้ตั้งแถวมาจนผิดสังเกตเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเนี่ยที่มาเนี่ยเป็น
ผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสะแก้วเดินทางมาตรวจความเรียบร้อย

ในการลงคะแนนนะคะกำชับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารอย่างรัฐกลุ่ม
และอำนวยความสะดวกคนที่จะมาลงคะแนนอย่างเท่าเทียม
ทั้งนี้นะคะนายอำเภออรัญญประเทศขอความร่วมมือด้วย
ยังผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของสะแก้ว
บอกว่าให้ประสานขอความร่วมมือกับผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
เมืองปลอยเป็ดกัมพูชาหน่อย
อำนวยความสะดวกกับนักท่องเที่ยวชาวไทย
ที่ตอนนี้บางคนอาจจะยังอยู่ในฝั่งนู้นอยู่ในฝั่งปลอยเป็ด

แต่ว่าไปเป็นพนักงานกาซิโนในปลอยเป็ดไง

ให้กลับมากลับมาที่ไทยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
เพราะรวมแล้วจากข้อมูลที่มี
มีตั้งสองพันกว่าคนนะที่อยู่ฝั่งปลอยเป็ดนะคะ

โดยอยากจะให้มาใช้สิทธิ์
โดยไม่ถือว่าเป็นการขาดงานหรือว่าลางาน
เพราะเป็นเรื่องที่เราทุกคนเป็นหน้าที่ของทุกคน

ไปดูบรรยากาศการใช้สิทธิ์เลือกตั้ง

โอ้โหบอกเลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะมั่นใจว่า
ผู้มีสิทธิ์ใช้ผู้ที่จะมาเดินทางใช้สิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยน่าจะเกินร้อยละแปดสิบ